ส่วนเรื่องการเมืองนะตอนนี้วินาทีนี้เวลานี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่า
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะประกาศยุบสภาวันไหน
หรือจะยื้อไปจนถึงวันสุดท้ายจนครบวาระของรัฐบาลคือ ยี่สิบสาม มีนาคม
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองที่อยู่จนครบวาระ
ที่มาจากการเลือกตั้งต่อจากทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่วูซัม
แต่ถ้ารอจนถึงวันนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
ไม่เป็นผลดีกับพักรวมไทยสร้างชาติเพราะสสจะย้ายไปพักที่ต้องการไม่ทัน
ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับในเจาะสนามการเมืองครับ
ลุงตู่ก็ยังคงอุบเงียบวันยุบสภาให้เป็นปริศนากับทุกฝ่าย
แม้จิ้งจกตุ๊กแก่ในธรรมเนียบรัฐบาลจะเพียรพยายามกระซิบออกมาเรื่อยๆ
ว่าเป็นวันนั้นบ้างวันนี้บ้างแต่ก็ไม่ยืนยันว่าวันไหนคือวันจริง
ตอนนี้ที่ทำได้คือแค่คาดการณ์เท่านั้น
พูดง่ายก็คือต้องเดากันเอง
เวลาที่เหลืออยู่อีกสิบสี่วันระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองมีนาคม
ไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะถ้าเป็นวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
นั่นหมายความว่าจะไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้น
แต่จะเป็นการหมดวามรักของรัฐบาลลุงตู่
ถ้าเป็นกรณีนี้ลุงตู่จะสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองทันที
เพราะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองที่อยู่จนครบวาระสี่ปีต่อจากโทนี่วูดซัม
หรือทักษิณชินวัฒน์แล้วแต่ใครจะเรียก
แต่ลุงตู่จะพอใจหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอาจไม่คิดอะไรแต่กับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอาจไม่ใช่
เพราะเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดแล้วจะต้องให้มาเป็นที่สองรองจากคนที่แม้แต่ชื่อยังไม่อยากจะได้ยิน
ประกอบกับหากลากยาวไปจนหมดวามระ
พักรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ก็ไม่ได้รับอานิสงส์อะไรจากกรณีนี้เลย

บรรดาสอสอน้ำสุดท้ายที่รอจะย้ายพักก็จะไม่มีโอกาสย้ายไปอยู่พักที่ตัวเองตั้งใจไว้
เพราะเกินเส้นตายย้ายพักไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งลุงตู่ไม่ทำแน่เพราะพักรวมไทยสร้างชาติยังแต่งองค์ทรงเครื่องไม่เสร็จ
จึงต้องการพวกสสน้ำสุดท้ายอีกมากหากคิดจะชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับพรรคเพื่อไทย
จึงไม่แปลกที่การประชุมคอรมอลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่จะมีรายการเทกระจาดงบประมาณกันเป็นว่าเล่น
ทั้งงบช่วยชุมชนกองทุนหมู่บ้านประกันยางและที่เป็นไฮไลท์คือเพิ่มค่าตอบแทนอสมเดือนละ สองพัน บาทต่อคน
ใช้งบกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ที่สำคัญก็คือเป็นงบของปี สองพันห้า
ซึ่งตามมารยาทแล้วควรให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้พิจารณา
จึงไม่แปลกอีกเช่นกันที่โทนี่วูซัมได้ทีออกมาปรามาสว่า
เก่งแต่ใช้เงินแต่หาเงินไม่เป็น ปัญหาคือผู้นำเนี่ย ต้องคิดว่าจะหาตังค์อย่างไร แน่นอนการใช้ตังค์เนี่ยมันง่ายมากเลยใครก็ใช้เป็น แต่ใช้แล้วเนี่ยมันว่าจะหายังไง เอาตังค์มาจากไหนอย่างไงที่คือไม่ว่าไม่ใช่บอกว่านโยบายตรงนี้เอาตังค์มาจากไหน แต่ว่าปัญหาคือว่าแล้วเราจะหาตังค์
ได้อย่างไร อีก สิบสี่ วันที่เหลือก่อนถึงเส้นตาย ยี่สิบสาม มีนาคม
ไม่วันใดก็วันหนึ่งลุงตู่จะต้องเลือกที่จะยุบสภาแน่นอน
แต่ไม่ว่าจะเลือกวันไหนก็ไม่สำคัญ
เพราะเวลานี้ประชาชนจดจ่ออยู่กับวันเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงมากกว่า
เพราะนั่นจะเป็นวันชี้ชะตาและอนาคตของประชาชนทั้งประเทศ